ไปติดตามบรรยากาศการแข่งขันเมื่อช่วงเช้ากับรายงานของคุณมนุชาเจอมูลค่ะ
การแข่งขันตลอดภาคเช้าเช่นเดียวกับที่กำลังแข่งขันอยู่ในขณะนี้
คือการแข่งขันแบบศิลปะการบังคับม้าระดับ เทฟโนวิสวัน ทั้งประเภททีมและบุคคล
มีผู้เข้าแข่งขันในนามบุคคล ยี่สิบ คน และในนามประเภททีมจำนวน หก ทีม รวมทั้งหมด ยี่สิบแปด คน
ตามกติกาผู้เข้าแข่งขันขี่ม้าของตัวเองแสดงในพื้นที่โล่งขนาดกว้าง ยี่สิบ เมตร ยาว หกสิบ เมตร
ใช้เวลาคนละประมาณ เจ็ด นาที ซึ่งระหว่างการแสดงจะมีกรรมการ ห้า คนนั่งอยู่ในรถประจำจุดต่างๆ รวม ห้า จุด
จากนั้นจะนำคะแนนของกรรมการทั้ง ห้า คนมาหารเฉลี่ยเป็นคะแนนของนักกีฬาแต่ละคน
ส่วนประเภททีมที่ส่งทีมละไม่เกิน สี่ คน จะคิดคะแนนรวมของผู้ทำคะแนนดีที่สุด สาม อันดับแรกในทีม
ผู้ชนะศิลปะการบังคับม้าระดับเทฟโนวิสวัน ทั้งบุคคลและทีมจะทราบผลอย่างเป็นทางการในช่วงบ่ายค่ะ
และภาคค่ำจะมีการแข่งขันประเภทกระโดดข้ามเครื่องกีดขวาง
ในโอกาสนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ในฐานะประธานคณะกรรมการอำนวยการนโยบายการแข่งขันจะทรงม้าแบบศิลปะการบังคับม้าให้ได้ชมกันในพิธีเปิดด้วยค่ะ
มนุชาเจอมูลข่าวเทวรัฐทีวี รายงานจากสนามขี่ม้ากองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์